ถ้าได้เป็นนายก บริหารประเทศแบบไหนอะไรยังไง
ในในในสิ่งที่คุณเศรษฐาคิดว่าการทำงานในในตำแหน่งของนายก
ประเด็นแรกก่อนเราต้องยอมรับก่อนว่า ช่วงแปดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ประเทศชาติบอบช้ำเยอะ นะครับดูได้จาก เอ่อ
กำลังซื้อหดนะครับรายจ่ายเพิ่มนะครับ
ความเสมอภาคความเท่าเทียม หลายๆอย่าง
ยังไม่ถูกการแก้ไขออกไป นะครับ คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ย
ไม่ได้มีภารกิจหนึ่งภารกิจเดียว มันเป็นหลายภารกิจที่ต้อง เร่งด่วน
เร่งทำขึ้นมาไม่ว่าเป็นเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
เรื่องการสมรสเท่าเทียมเรื่องอากาศที่สะอาดเรื่องรายจ่ายที่สูงเกินไป
รายได้ที่ลดลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเราต้องยอมรับก่อนว่า
เราต้องทำงานหนัก ต้องยอมที่จะต้องไปบินไปเจรจา
ค้าขายกับต่างประเทศต้องพบปะพี่น้องประชาชน
ต้องพบปะคนให้เยอะขึ้นในการที่จะมาแก้ไขปัญหานะครับ
ต้องทำงานให้หนักอะ อ่า รูปแบบการทำงานเหรอฮะ
จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต้องบริหารราชการบริหารบ้านเมือง กระทรวงต่าง
เยอะแยะไปหมดเรื่องราวต่างเหมือนที่คุณเศรษฐาบอกมันมันมีหลายเรื่องมากเนี่ย
รูปแบบการทำงานคุณเศรษฐาคิดว่าจะทำงานแบบไหนยังไง
เราต้องทำงานเป็นทีมครับจริงแล้วจิตวิญญาณของการทำงาน
ในรูปแบบของบริษัทหรือว่าหรือว่าระบบราชการครับ
หรือว่าในคณะรัฐมนตรีก็ตามทีเนี่ยเราต้องทำให้เป็นทีม
เราต้องให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราจะพยายามผลักดันออกไปเนี่ย
ได้รับการยอมรับจากผู้เล่นทุกคน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ อ่า
นะครับนโยบายเราไม่ใช่แค่คณะรัฐมนตรีอย่างเดียว

นะครับแล้วก็การยอมรับจากทางรัฐสภาด้วย
จากทาง ก็ต้องยอมรับอย่างพี่น้องสื่อมวลชนก็สำคัญ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าทุกคน
มีจิตใจที่ตั้งเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเราเรามั่นใจว่านโยบายของเราเนี่ย

ก็น่าจะได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน
ที่อยู่ในทีมไทยแลนด์ของเรานะครับ
มันจะเหมือนหรือแตกต่างกันไหมครับ
ผมว่าที่ท่านนายกประยุทธ์ท่านพูดไว้
ที่ท่านเตือนไว้ถึงแม้จะเป็นภาษาที่ค่อนข้างรุนแรง

เพราะว่าการที่ตอนนี้ท่านเป็นนายกอยู่
ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นรักษาการนายกอยู่เนี่ย

แต่ว่าไม่สามารถผลักดันนโยบายออกมาได้

ซึ่งอาจจะมีหลายพัก
ใช่ไหมครับท่านต้องประสานผลประโยชน์
หรือประสานความตั้งใจของแต่ละคนให้ลงตัว
ก็ทำให้มีขีดจำกัดในการที่จะผลักดันนโยบายที่โดนใจประชาชน
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมถึงบอกไง
ขั้นตอนแรกเนี่ยกอไก่ก่อน
เลือกตั้งก่อน เอาคะแนนเสียงให้ได้เยอะที่สุดก่อน

ก็จะสามารถขับเคลื่อนนโยบายต่าง
ที่เรามีความตั้งใจจริงที่อยากให้ประชาชน
จากความทุกข์ความยากได้นะครับ
โดยที่ไม่ต้องมา กลับมาหาคุณภาคภูมิใหม่อีกหกเดือน
มานั่งอธิบายว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าอะไร
มันไม่ใช่ อันนี้มันเป็นนิสัยส่วนตัว
คือถ้าเกิดถ้าเกิดผมทำไม่ได้ก็อย่ามาดีกว่า

มันไม่มีโมเดลในใจเหรอคุณเศรษฐาว่า
การสั่งงานต่างมันง่ายใช่ไหมเหมือนที่คุณเศรษฐาบอก

หรือแผนกขายทำมันไม่ใช่นะครับ

มันก็ต้องความคิดเห็นของเขาครับเราไม่รู้หมดทุกอย่าง
เราไม่รู้ขีดจำกัดของแต่ละแผนกเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นความเป็นห่วงที่บอกว่าอย่ามามองประเทศเป็นเหมือนบริษัทอะไรตรงนี้คุณเศรษฐาบอกว่า

หมายถึงว่ามีคนบอกมีคนมีคนบอกมีคนอะไรว่า
ขอบคุณสำหรับคำเตือนครับแต่ไม่เคยคิดอยู่แล้วครับ
การบริหารต่างพวกนี้จะจะไม่ใช่รูปแบบนั้นเข้าใจดีว่าการบริหารประเทศจะต้องเป็นแบบไหนยังไง
เข้าใจดีครับเข้าใจว่ามีระบบรัฐสภาเข้าใจดีว่ามีระบบงบประมาณ
เข้าใจดีว่ามีกระทรวงเข้าใจมีว่าเข้าใจว่ามีข้าราชการนะครับ
แต่หน้าที่ของผู้นำ ที่ดี ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนพ้นจากความทุกข์ความยากเนี่ย
คือเราต้องทำงานเป็นทีม การบริหารจัดการมีความสำคัญนะครับเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง